มีคนในวงการบันเทิงเข้าไปเกี่ยวข้องหลายคนเลย
ในนั้นก็คือนี่ระหว่างผมกับคุณน้ำแข็ง
นี่คุณกระทิงกับคุณบอลสุดท้ายไปตามการกดดันของชาวเน็ต
ไปออกในโหนกระแสเนี่ยแล้วเขาก็ไปจริงเมื่อวานนี้
เขาบอกนะว่าเขารู้จักกับคุณอภิรักษ์โกธิจริง
เคยไปกินข้าวด้วยกันเคยไปดูถึงออฟฟิศด้วยนะ

นี่ครับคุณกระทิงขุนนรงค์และคุณบอลกำมันสองนักแสดงช่องสาม
ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยครับ
หลังจบรายการเนี่ยลงมาจากอาคารเรียบร้อยฮะ
เจอนักข่าวล้อมเลยล้อมอยากสัมภาษณ์อย่างใกล้ชิดเลย
แต่ว่าในรายการเนี่ยคุณกระทิงขุนนรงค์ยอมรับว่ารู้จักกับคุณอภิรักษ์โกธิ
ผ่านนิโก้ นิโก้เนี่ยเป็นพี่เขยของแฟนสาวคุณกระทิงนั่นเอง
ที่มาลงทุนเนี่ยคุณกระทิงยอมรับว่าเห็นว่า
ไปดูที่ออฟฟิศนะโอ้โหดูน่าเชื่อถือเลย
ลงทุนไปครั้งแรกหนึ่งแสนบาท
ได้ผลตอบแทนจริงไหมได้จริงนะครับ

ก็เลยลงทุนไปเรื่อยรู้สึกว่ายอดเงินในแอคเคาท์เขาเนี่ย
เฉพาะของคุณกระทิงนะล้านกว่านะ
โดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามันเป็นธุรกิจแชร์ลูกโซ่
เขายืนยันว่าไม่ได้ชักชวนใครมาร่วมลงทุนทั้งสิ้นฮะ ค่ะ
แม้กระทั่งวันที่นิโก้ซึ่งเป็นพี่เขยของแฟนสาวกระทิงตกเป็นผู้ต้องหา
คุณกระทิงบอกเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านิโก้โดนหมายจับ
ที่รู้ก็คือรู้เพียงว่านิโก้และจอยซึ่งเป็นพี่สาวของแฟนกระทิง
จะย้ายไปประเทศออสเตรียครับจะย้ายกลับไปใช้เงินสวัสดิการของประเทศเขา
เนื่องจากว่า ทั้งคุณนิโก้และคุณจอยทำธุรกิจขาดทุนจนหมดตัวที่ประเทศไทย
จะได้เข้าใจว่าสรุปแล้วเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
นิโก้กับจอยเป็นแฟนกันแล้วจอยเป็นพี่ของกระปุก
กระปุกเป็นแฟนกับกระทิงนี่นะคะซึ่งแน่นอนค่ะกระทิงก็เป็นทั้งเพื่อนของบอลกำมัน

อันนี้คือวงที่จะเห็นชื่อคนเหล่านี้ค่ะปรากฏอยู่ในข่าว
แล้วครับ แล้วกระทิงบอกด้วยนะว่าไอ้ตังค์ที่เอาไปลง

กระทิงก็บอกว่าก็เงินส่วนใหญ่ที่เอามาลงก็เป็นเงินที่ได้จากการถ่ายละคร
จากการแสดงนี่แหละแล้วก็จากลงตอนแรกแสนนึงใช่ไหม
ลงไปปุ๊บเขาบอกว่าเขาก็จะเอาส่วนต้นทุนออกมา
ส่วนที่เหลือในเขาคือเป็นเงินกำไร
แล้วก็เล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยจนมันอยู่ที่ล้านกว่า
แต่คุณกระทิงบอกว่าเงินล้านกว่าเขายังไม่ได้นะ

คุณกระทิงบอกว่าเขาพร้อมแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ถ้าพบว่าการกระทำของเขามันเข้าข่ายความผิดจริง

และพร้อมออกจากวงการบันเทิงฮะ
ผมยืนยันครับผมไม่เกี่ยวครับ ครับ เดี๋ยวให้ เราไม่เกี่ยวเลย
ส่วนอีกคนที่ไปกับคุณกระทิงก็คือ

เป็นเพื่อนรุ่นพี่นักแสดงนี่แหละบอกว่า

เป็นผู้เสียหายนะไม่ได้ชักชวนใครมาลงทุนต่อทั้งสิ้น
ในรายการคุณบอลบอกว่าคุณบอลก็ถามกระทิงนี่แหละ

พอกระทิงเล่าให้ฟังเขาก็เลยบอกเอออยากลองดูบ้าง

พอลงทุนปุ๊บเขาบอกว่าเขาจะได้ไอดีเป็นสมาชิก

ซึ่งผู้ลงทุนรายใหม่ที่จะมาลงทุนต่อไปเนี่ย
จะต้องใช้ไอดีของสมาชิกเก่า
มาร่วมยืนยันสถานะเพื่อให้เข้าระบบได้

แล้วบอลเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่อยากลองดู
อยากลงก็เอาไอดีผมไปแล้วก็ไปลงเองนะ
จะเล่นได้จะต้องมีรหัสยืนยันอย่างที่ดอมบอกค่ะ
แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้ปันผลที่ได้มา
มันมาจากการลงทุนหรือว่าเป็นการไปเอาเงิน
ของคนลงทุนต่อมาเนี่ยเอามาให้เรา
ส่วนเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
ว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัฐเนี่ยบอกว่า
ยังไม่มีผู้เสียหายที่เป็นลูกทีมของกระทิง
มาแจ้งความเอาผิดทั้งกระทิงหรือกับบอลนะ
ทั้งคู่เนี่ยแสดงความบริสุทธิ์ใจยินดีจะให้ตรวจสอบ
ส่วนโลกโซเชียลเนี่ยเขาแชร์คำพูดหนึ่งที่
ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษพูดในรายการโหนกระแสว่า
ระวังฝากไว้ถึงชาวเน็ตนะไปขุดมากเนี่ย

เรื่องนี้ครับก็มีการชี้แจงว่า
ไม่ได้เป็นการเข้าข้างกระทิงและบอลแต่อย่างใดนะ
แต่ตั้งใจจะบอกให้ช่วยกันขุด
เพื่อให้เจอต่อจะได้จับมาดำเนินคดีให้หมด

เขาว่าไง เขาชี้แจงมาแล้วนะว่า
ไอ้ที่เรื่องเจอต่อของว่าที่ร้อยตรีธนกิจคืออะไร
ผมไม่พูดแล้วกันถ้าคุณผู้ชมสงสัยนะ

แต่เขาบอกว่าเป็นการหวังดีนะ
ที่ว่าที่ร้อยตรีธนกฤษเนี่ยพูดเป็นการหวังดี
เออคือเมื่อวานนี้พอเราตามข่าว
ก็มีคุณโตออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าคุณโตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียหายคุณโตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
คือนักข่าวไปถามแหละว่ารู้จักหรือเปล่า
โตเขาก็บอกว่าเอาจริงคือ

ถ้าเกิดว่าถามว่าผมไปเชื่อได้ยังไง
คุณโตบอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นเว็บไซต์จริงน่ะ

แล้วตัวผมคุณโตใช้คำว่าผมโง่เอง
เออที่ผมไปลงทุนผมพลาดเองที่ผมไปหลงเชื่อ
ซึ่งผมไม่ได้คุยอะไรกับน้องเขา
เรื่องนี้พี่เบิร์ตเส้นบางของคำว่าชักชวน
เมื่อกี้เรายังคุยกันเลยแบบไหนถึงขั้นชักชวน

นะฮะแต่อันนี้มันมีเขาเรียกอะไร
มันมีกระบวนการในการทำไง
อย่างเมื่อกี้คือถ้าเราลงแล้ว

นี่ไง มันก็เกี่ยวเนื่องกับตัวเราหรือเปล่า
เนี่ยทีนี้อยากชวนคุณผู้ชมพูดคุย ว่า เออ

ในรายการโหนกระแสคุณกระทิงเขาก็
เล่าให้คุณหนุ่มฟังให้พี่หนุ่มกัญชัยฟังว่า
เวลาเพื่อนมาถามเวลาเนี่ยบอลมาถามพี่โตมาถาม

เขาก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อการลงทุนมันเป็นอย่างนี้เราลงเงินไป
พอเล่าไปแบบนี้อีกฝ่ายสนใจขึ้นมา

ถือว่าชักชวนหรือว่าเป็นการอธิบาย

เพราะว่ากระทิงก็บอกว่าผมไม่ได้ชักชวน
คือถ้าสมมุติว่า
ในคดีช่อกงทั่วไปนะคุณผู้ชมนะ
สมมุติผมเป็นพนักงานสอบสวนนะ
คุณน้ำแข็งใครเป็นคนชวนคุณใครเป็นคนชวนคุณ คุณดอมใช่ไหม ดอม
แล้วการชักชวนของคุณดอมเนี่ยทำให้คุณตัดสินใจโอนเงินให้เขาไหม
พนักงานสอบสวนจะถามแบบนี้ฮะ นี่แหละครับชวนแล้วตัดสินใจ อยู่ที่ตรงนี้

นี่ผมหมายถึงคดีช่อกงทั่วไปนะ
แต่อันนี้มันมีความซับมีความซ้อน
ใช่ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยนะคะ